บ้านนี้เจองูเยอะงูเยอะพองูเยอะก็ต้องเรียกกู้ภัยมาจับ
ที่ระยอง คือกู้ภัยปลวกแดงก็มาจับงู
แต่เป็นกองทัพงูเขียวนะยกขยงไปโผล่ทั่วบ้านอะ
มีทั้งท่อแอร์ห้องน้ำเตียงนอนซอกตู้เสื้อผ้า
จับมารวมรวมกันได้สี่ตัวครับหลังจากก่อนอันนี้ก็มาจับไปได้แล้วสามตัวนะ
นี่ฮะมาจับตรงนี้ก่อนตรงท่อแอร์มั้งเนี่ยตรงเนี้ย
คาดว่างูเขียวมันเลื้อยมาจากป่าเป็นป่าย่ารกร้างข้างบ้านพี่เขา
พี่เจ้าของบ้านชื่อพี่พศครับเล่าให้ฟังว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่เนี่ย
เห็นงูเขียวเก้าตัวโอ้โหพี่บ้านพี่งูชุมเหลือเกิน
ก็เลยเรียกกู้ภัยมาช่วยกันจับตอนนั้นจับได้สามหนีไปได้หกครับ
พอมาวันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยเจออีกห้ากู้ภัยจับไปได้สี่
ก็ยังไม่หมด รวมแล้วเห็นกองทัพงูอยู่ในบ้าน
สิบสี่ตัว โอ้โหพี่ บ้านพี่เป็นรังงูป่ะเนี่ย
รังงูหรือเปล่าสรุปจับได้เจ็ดหนีไปได้เจ็ดครับ
เขาก็หวังว่ามันจะไม่เหลืองูเขียวในบ้านอีกแล้วนะ

บนหัวพี่เขาก็ไม่มีด้วยทีนี้ครับไปเจอเสียญพญานาคตกอยู่คุณผู้ชม
ทางซ้ายเนี่ย เสียญพญานาคตกอยู่ที่พื้น
พี่พศเจ้าของบ้านก็บอกว่าอ๋อนี่เสียญพญานาคบ้านบ้านผมเอง
ตอนนั้นเนี่ยมันมีพายุลมพัดมาแล้วก็เสียญพญานาคก็ตกพื้น
ตกมาเป็นเดือนแล้วนะเพิ่งมาเห็นตอนตอนกู้ภัยทักนี่แหละ
พี่เขาเลยคิดว่าหรือหรือที่กองทัพงูเขียวบุกบ้านพี่เขาเป็นอาถรรพ์เศียรพญานาคที่ตกพื้นแล้วเขาไม่ได้เก็บหรือเปล่า
ก็เลยส่งงูเข้าบ้านมาเตือนไงพองูเข้าบ้านกู้ภัยก็เข้ามากู้ภัยก็มาเจอแล้วก็มาเตือนพี่พศนั่นแหละ
แต่ที่แน่ตัวเลขจำนวนงูเนี่ยคุณผู้ชมก็สำคัญอยู่เหมือนกัน
สิบสี่ตัวนะ สิบสี่ตัวจับได้เจ็ดหนีไปเจ็ดนะ อ่า อืม